เหตุการณ์เกิดขึ้นที่คอนโดแห่งหนึ่งที่บางแสนชนบุรีนะครับ

สามีเก่ากับสามีใหม่ อืม
บังเอิญอยู่คอนโดเดียวกันแต่คนละตึก
เจอหน้ากันเมื่อไหร่มีปัญหาเมื่อนั้น

เข้าศีรษะเลยนะฮะ ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ ค่ะ
ไปดูภาพวินาทีตอนที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยกันนะฮะ เก่งๆเดี๋ยวใส่ถุงมือรอรอ
นี่ฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังช่วยกันนะครับ
ปั๊มหัวใจช่วยเหลือนายธนาโชคบุญทัน
อายุยี่สิบหกปี นายธนาโชคถูกจ่อยิงเข้าที่ศีรษะนะครับ
ก็ล้มฟุบอยู่ที่หน้ารถกระบะของตัวเองในลานจอดรถที่คอนโดแห่งหนึ่งที่บางแสนชนบุรี

มีแฟนสาวของคนเจ็บเนี่ยที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
บอกว่าเห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงหน้าเลยนะครับ
เธอก็ร้องไห้ตลอดเวลาตอนที่ตำรวจมาถึงแล้วมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ

แล้วเธอก็บอกว่าคนร้ายไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ
คนร้ายคืออดีตสามี ชื่อว่านายอดิศรภูลทรัพย์อายุยี่สิบหกปีชื่อเล่นชื่อในบอม
นี่ฮะก็เอารูปให้เจ้าหน้าที่ดู
บอกว่าคือคนนี้ในบอมนายอดิษรภูลทรัพย์วัยยี่สิบหกปี เลิกกับเธอไปแล้ว
ค่ะนะฮะตอนนี้เธอมีสามีใหม่แล้วก็คือนายธนาโชคที่ถูกยิงบาดเจ็บ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยเคยอยู่กินกับนายอดีศรมีลูกด้วยกันนะ
มีลูกกันสามคนนะ แต่ว่าทนไม่ไหวนายบอมหรือว่านายอดีศร
ชอบใช้กำลังทำร้ายทุบตีเลิกกันไปได้สามปีกว่า
หลังจากเลิกกับนายบอมนะนายบอมยัง ตามมาก่อกวนตลอด
จนเธอเนี่ยต้องไปแจ้งความเอาไว้ด้วยที่สพแสนศุกร์ที่ชนบุรี
สุดท้ายเนี่ยนะฮะ เธอก็ มาเจอกับนายธนาโชคคนเจ็บนะ
ก็เป็นสามีใหม่นะครับก็มาอยู่กินด้วยกัน
แล้วก็มาอยู่คอนโดเดียวกันแต่คนละตึกนะครับ
เธอบอกว่าวันนี้นะที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ในบอมนะครับ จะเอารถกระบะมาจอดที่ลานจอดรถ
แต่ นั่งดักรอเธอกับสามีอยู่ในรถ
วันนี้พอเธอกับนายธนาโชคสามีลงมาที่ลานจอดรถ
พอในบอมเห็นวิ่งลงมาจากรถกระบะของตัวเองมาถึงเนี่ยก็มาพูดว่านู่นนี่นั่น
แล้วก็ทะเลาะกันแล้วอยู่ดีในบอมชักปืนเก้ามมขึ้นมา
แล้วยิงใส่นายธนาโชคที่เป็นสามีใหม่ของเธอเข้าที่ศีรษะ
จนล้มฟุบตรงนี้นะครับ แล้วก็หลบหนีไป
ซึ่งเธอบอกว่าไม่คิดว่านายบอมจะกล้าก่อเหตุขนาดนี้
เพราะตอนที่มีปัญหากันหลังจากเลิกกันเนี่ยเธอก็ไปแจ้งความไว้แล้วนะ
แต่ก็ยังมาวนเวียนมาก่อเหตุก่อกวนอยู่เรื่อยแต่คราวนี้หนักข้อถึงขั้นยิงกันเลย
มีคนที่อยู่ที่คอนโดแล้วก็เห็นเหตุการณ์นะครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
ท้าทายกันด้วย แล้วมีเสียงปืนดังขึ้น
มีการท้าทายกับแฟนเก่าแฟนเก่า
แล้วได้ยินเสียงปืนไหม ได้ยินกี่นัดครับ
นัดเดียวนะ แล้วเราได้ลงมาดูไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น ลงมาเลยครับได้ยินเสียงก็ลงมาเลย ก็เขา

พื้นที่เขาได้ยินเสียงปืนนะครับ เราไปได้กล้องวงจรปิดในพื้นที่คอนโดนะครับ
จับภาพได้เป็นมุมขณะเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ
จะเห็นว่าคนก่อเหตุเนี่ยขับรถกระบะมามาจอดรออยู่ที่ลานจอดรถ
แล้วสักพักหนึ่งก็จะมีเหตุชุลมุนเกิดขึ้น แล้วมีคนวิ่งแตกฮือกันไปคนละทิศคนละทางนะฮะเข้าใจว่าตอนนั้นน่าจะเป็น
ที่มีเสียงปืนดังขึ้น จะเห็นผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินเห็นไหมฮะ ที่วิ่งออกไปเนี่ยนะครับ พอมีเสียงปืนเนี่ยนะครับ วิ่งลงมาจากรถเก๋งนะฮะ
แล้วก็วิ่งออกไปผู้ชายคนนี้คือเจ้าหน้าที่ที่เอาเอกสารมาส่ง
ที่ภรรยาของคนเจ็บเขาบอกเขานัดให้เจ้าหน้าที่เอาเอกสารมาส่งที่คอนโด
เพราะว่าต้องทำธุรกรรมอะไรกันแบบเนี้ยนะครับ ส่วน ทางรถเก๋งบีเอ็มเนี่ย
อันนี้แฟนสาวของคนเจ็บเขาขับมานะครับ ขับไปรับมาที่คอนโดเพื่อที่จะเอาเอกสารมาให้
ผู้ชายคนนี้ตำรวจก็เรียกมาสอบปากคำนะครับแต่ก็ค่อนข้างยังตกใจอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือตำรวจเขาขอข้อมูลนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในขณะนั้นนะครับ
เราลงพื้นที่ไปที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้นะครับพยายามสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากผู้ดูแลคอนโดนะครับ
ก็บอกว่า คนร้ายเนี่ยที่ก่อเหตุเนี่ย พอมันก่อเหตุอะไรแบบนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ก็ยอมรับว่ามันก็ส่งผลกระทบกับลูกบ้านของเขานะเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
ความกังวลนะครับทางนิติคอนโดยืนยันว่า ได้ดูแลความปลอดภัยของลูกบ้านของพื้นที่คอนโดอย่างเต็มที่แล้ว
แต่มันเป็นเหตุไม่คาดคิดไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
ส่วนคู่กรณีนะฮะทางนิติของคอนโดบอกว่า ผู้ชายที่ถูกยิงเนี่ยมาเช่าคอนโดแห่งนี้อยู่นะ
เช่าจากเจ้าของนะ แล้วก็อยู่ที่นี่ได้สักสองสามปีแล้ว แล้วผู้หญิงนะก็คือ แฟนของคนที่ถูกยิงเนี่ย
ก็จะเดินทางมาที่เนี่ยอยู่เป็นประจำแต่ปัญหาความสัมพันธ์ของสามคนนี้เนี่ย
นิติคอนโดบอกว่าก็ไม่รู้มาก่อน ว่าคนก่อเหตุเขาเคยเป็นสามีเก่าของแฟนสาวคนเจ็บ
ส่วนแฟนสาวของผู้บาดเจ็บวันนี้ตำรวจสพแสนศุกร์นะครับได้เชิญตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะ
เพราะว่าต้องถามข้อมูลกันอย่างละเอียด แล้วก็ยังเรียก แฟนใหม่ ของคนก่อเหตุ
นะครับแล้วก็ครอบครัวไปให้ปากคำด้วยเพราะว่าตอนนี้ยัง
หนีอยู่นะครับเราก็พยายามไปสอบถามจากทางพ่อแม่แล้ว
พี่ชายของนายอดีศรหรือว่าในบอมคนก่อเหตุนะหลังจากรู้
ว่ามาให้ปากคำที่สพแสนศุกร์ พ่อกับแม่ของนายอดิศรบอก
ว่าพอรู้ข่าวก็ตกใจเหมือนกันกับการก่อเหตุของลูกชาย
ครับส่วนพี่ชายนะครับ ก็ยังไม่ขอให้ข้อมูลเหตุการณ์อะไรที่
เกิดขึ้นบอกว่าเรื่องนี้ก็ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนในการ

บอกว่าได้ทำการสอบสวนแฟนสาวของคนเจ็บแล้วนะครับ
ทำให้รู้ว่าคนก่อเหตุคือนายอดิษรเนี่ยก็อยู่คอนโดแห่งนี้แต่
อยู่คนละตึกกับสามีใหม่ของเธออันนี้คือคนก่อเหตุนะครับ
ส่วนปืนที่นายอดีศรคนก่อเหตุใช้เป็นปืนที่เคยซื้อด้วยกัน
ตอนที่ยังคบหากันอยู่ยังอยู่กินกันอยู่เมื่อสองสามปีก่อน
หลังจากนั้นก็เลิกกันนะพอเลิกกันเนี่ยเธอบอกว่าเธอก็รู้อยู่ว่า
นายอดีศรเนี่ยพกปืนกระบอกนี้เอาไว้ติดตัวอยู่ตลอดเวลา
แล้วหลังจากที่เลิกกันไปนายอดีศรนะ ก็ยังติดต่อมาอยู่นั่นแหละ
เพราะว่าเขามีลูกกันสามคนนะครับแล้วก็มาดูลูกบ้างมาก่อกวนบ้างอะไรบ้างนะ
ทำให้ตัวเธอนะครับ แล้วก็ตัวของแฟนใหม่คือนายธนโชค
แล้วก็ตัวนายอดีศรเนี่ยต้องเจอกันอยู่ตลอดนะครับแต่เวลาเจอกันเนี่ย
นายอดีศรกับนายธนาโชคแฟนใหม่ของเธอก็มักจะมีเรื่องของการหึงหวง
ต่อปากต่อคำแล้วก็นำไปสู่การท้าทายเหยียดหยามกันอะไรแบบนี้นะครับ
เมื่อยี่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมา หญิงสาวคนนี้บอกว่านายอดิศร คนก่อเหตุไปแจ้งความไว้ที่สภ.แสนสุข
เขาไปแจ้งความไว้ว่าอย่างนั้น ตรงนี้ตำรวจเขาบอกว่าก็มีหลักฐานจากการลงบันทึกประจำวันแจ้งความอยู่นะครับ
จากแนวทางการสอบสวนตำรวจก็เลยบอกว่าสาเหตุก็คงมาจากเรื่องของความหึงหวงเป็นหลักนะ
เดี๋ยวต้องเร่งติดตามตัวนายอดิศรมาดำเนินคดีตอนนี้ยังหลบหนีอยู่
ส่วนแฟนสาวของคนเจ็บนะครับ บอกว่าตอนนี้ขอรอให้เจ้าหน้าที่จับตัวคนร้ายให้ได้ก่อน
ส่วนอาการนายธนโชคที่ถูกยิงอาการยังสาหัสยังอยู่ในห้องไอซียูนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ขออนุมัติศาลออกหมายจับนายอดิษรภูลทรัพย์หรือว่าในบอมวัยยี่สิบหกปี
ผู้ที่เป็นมือปืนแล้วนะครับตอนนี้ข้อหาเบื้องต้นก็คือพยายามฆ่า
แล้วก็เรื่องการพกพาอาวุธปืนนี่นะฮะ ส่วนคนถูกยิงตอนนี้ยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะครับ